มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ทางอาสากู้ภัยขอความช่วยเหลือค่ะ
ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมฮะ ฟังไม่ผิดค่ะกู้ภัยปกติก็มีการถูกร้องขอให้ไปช่วย
แต่ครั้งนี้เป็นการร้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนะคะบอกว่าให้มาช่วยดูหน่อย
เพราะว่าทางกู้ภัยของเขาเนี่ยถูกวัยรุ่นบุกมาไล่ฟันทุกวันจนหวาดผวากันไปหมดแล้วค่ะ
มีด เอามีดมา เรียกพ่อเรียกพ่อ แป๊บนึงนะ มึงอะอยู่เฉยๆโอ คดีเก่า
ยังไม่จบ มีปืนแค่มึงหาปืนนะ ฝากตำรวจครับมามาที่หน้ากู้ภัยสีฟ้าหน่อยได้ไหมครับ พอดีมีวัยรุ่นมาก่อกวนครับหน้าสมาคม ไปแล้ว
ปกติในทุกข่าวเนี่ยก็จะมีกู้ภัยนะคะเข้าไปเวลาที่เกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่
แต่เรื่องนี้ค่ะ ทั้งคู่กรณีทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เป็นกู้ภัยทั้งคู่เลยนะคะ
เรื่องเนี่ยถูกร้องไปที่เพจดังนะคะอาสากู้ภัยโกรกพระนครสวรรค์
ขอความช่วยเหลือไปที่เพจดังว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นในท้องถิ่นยกพวกมามีมีดด้วย
เอามาไล่ฟันน้องสมาชิกของชมรมอาสากู้ภัย
แล้วไม่เคยมีเรื่องราวกันมาก่อนอีกฝ่ายนึงเนี่ยมาตลอดเลย
ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะป้องกันตัวเองยังไงดี
ผู้สื่อข่าวก็ไปที่ทำงานสมาคมอาสากู้ภัยโกรกพระค่ะ
อยู่ที่ถนนโกรกพระทัพทันนะคะไปคุยกับคนร้องเรียนคือนายพรรษา
หัวหน้ากำลังพลเขาบอกว่าเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย
มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องเสียงดังอยู่หน้าที่ทำงาน
แล้วก็เอามีดไล่ฟันเจ้าหน้าที่เอาถุงน้ำปลาคว่างใส่รถกู้ภัย
เหม็นคลุ้งไปหมดค่ะคาดว่ามาจากลูกข่ายอายุสิบหก
ปีตอนที่ออกทำงานแล้วมอเตอร์ไซค์กำลังจะดับ
เขาก็ เลยต้องเร่ง เครื่อง แต่อีก ฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็น ผมน่า จะตอนที่รถผมจะดับ
กู้ชีพเหมือนกันคนละค่ายคิดว่า ทางฝั่งเนี้ยจะ
คงจะฝังใจก็เลย มาเป็น เหตุการณ์อย่างที่ เห็นในคลิปค่ะ ได้บอก ไม่ได้ตั้งใจเพื่อใส่ นะครับรถผมจะดับ
มาชุดเดิมเลยคือมามาถึงเนี่ยมาเห็นรถมาเบิ้ลมาให้วางขวดเบียร์ใส่รถแต่จะ
แล้วก็มีน้องหนึ่งในกลุ่มนั้นมาจอดหลังรถกู้ภัยคันนี้
น้องก็เลยเดินไปดูเผื่อว่ามีการกันแกล้งกัน
เดินไปไม่เท่าไหร่ไม่ยังไม่ถึงท้ายรถเลย
พวกก็คว้ามีดไล่ฟันเลย
ก็กลายเป็นว่ากู้ภัยก็ต้องมาระวังภัยให้ตัวเองซะเองนะคะ

ไม่มีใครอยู่นะคะตำรวจสพโกรกพระบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกสองฝ่ายนะคะ
มาคุยกันก่อนตำรวจก็จะเป็นตัวกลางให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันหาทางออกที่ดีที่สุด
จะได้ไม่ให้เกิดเรื่องกระทบกระทั่งกันอีกค่ะ